คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้
โลกออนไลน์เกิดการวิจารณ์อย่างหนักลุกเป็นไฟเลยทีเดียวค่ะ
แค่โบเธอก็ตกใจมากพอแล้ว
ดิฉันอยากจะอ่านให้เป็นธรรมชาติ

เขาบอกว่าเล่นกันมาตั้งกี่ปี
แล้วละครก็ยังไม่มีพัฒนาการล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมในโลกออนไลน์วิจารณ์กันโอ้โหเยอะมากเลยจริงๆ
สำหรับการแสดงของบอมธนินกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะมาแสดงกี่เรื่องต่อกี่เรื่องก็ตาม
ดังเนี่ยเมื่อคืนเลยอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกเพจนี้เขาชอบแหกซะเหลือเกิน
ลงบทวิจารณ์ยับเลยนะคะการแสดงของพระเอกวิกน้อยสีบอมธนินค่ะ
ก็กำลังมีผลงานใหม่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้แหละ
ถึงขนาดที่ระบุว่าเป็นช่วงขาลงของต้นสังกัดนะคะ
ที่มีผลงานแบบนี้ออกสู่สายตาคนดูอุ้ยแรง
จนทำเอาช่องคู่แข่งโกยเรตติ้งไปไกลแล้วล่ะ
โดยผลงานเรื่องนี้ของพระเอกร่างโย่งนะคะ
บอมธนินยังไร้วี่แววของพัฒนาการเขาบอกเล่นมาตั้งหลายเรื่อง
แล้วทำไมยังไม่มีพัฒนาการดีขึ้นเขาบอก
อะให้พัฒนาการดีขึ้นจากเดิมให้สูงสุดเท่าไหร่รู้ไหม

ทำไมล่ะทำไมว่าบอมขนาดนั้นเออเขาบอกว่าบอมเนี่ย
มีปัญหาเรื่องไร้แววตาไม่มีอินเนอร์ดูตาลอย
และที่ดิฉันทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยทำเหมือนบอมเขาบอก
เหมือนท่องบทอยู่ตลอดเวลาเออ
ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับนางเอกละครพีเรียสนะฮะ
ที่ถูกยำเละในช่วงเวลาเดียวกันนางธาตุนางธาตุ
โดนวิจารณ์ แต่ละครเรื่องนี้โดนวิจารณ์เยอะ
จับผิดทุกเรื่องเอามากลับมาที่เรื่องบอมก่อน
แต่พอต้องมาประกบกับนางเอกที่ไร้เสน่ห์ด้วยแล้วเอาเข้าไป
คิดว่าดาราสมทบยังแสดงดีกว่าซะอีก
ก็เลยขอให้คะแนนผลงานเรื่องนี้ของพระเอกโรบอต
คุณผู้ชมสงสารจังเลยอะเต็มสิบ

อันนี้หนึ่งคะแนนนี้ไม่ได้มาจากทักษะการแสดงนะคะ
ยกให้กับขนหน้าอกของบอมค่ะ
ซึ่งถือบอกว่าน่ามองที่สุดแล้วล่ะในเรื่องนี้

ดิฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะอ่านตามเพจเขามาเลย

ขณะที่เหล่าลูกเพจก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันจำนวนมากเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ทั้งเห็นด้วยนะคะว่าการแสดงของพระเอกคนดังไม่มีการพัฒนาเท่าที่
ก็วิจารณ์ไปถึงนักแสดงร่วมด้วยที่

พากันแย่พอกันอีกดึงกันลงเหว
รวมไปถึงค่ายละครเจ้าเก่าก็เคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ

ขณะที่แฟนนิยายเรื่องนี้ก็บ่นอุบว่าแหม่เสียดายบทประพันธ์ซะเหลือเกิน
แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่เสียงสับเสียงด่าเสียงจวกนะ
เพราะว่าแฟนบางส่วนก็ยังชื่นชมที่
บอมเนี่ยมีการพัฒนาการทางการแสดง
สามารถสื่ออารมณ์แล้วก็แสดงเสน่ห์ของตัวเอง

ให้พัฒนาฝีมือของตัวเองต่อไปอีกด้วยค่ะ

เพราะว่าให้ประจวบเหมาะกับบทละครทั้งสองเรื่อง
กำลังเป็นประเด็นโดนวิพากษ์วิจารณ์ยับอยู่ตอนนี้
ต้องบอกว่ามีวันวงสวง

ก็บวงสวงกันไปเมื่อเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั่นเอง

ก็เป็นสองเรื่องที่ถูกวิจารณ์หนัก
แล้วก็สองเรื่องบวงสวงวันเดียวกัน
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ายังไง
แต่หลายคนบางคนก็บอกว่ามีการพัฒนาแล้วแหละ

ไงหนึ่งคะแนนเต็มสิบให้ขนหน้าอกอะ

อยากไปสัมภาษณ์บอมว่าเออรับได้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยโดนวิจารณ์มาเยอะขนาดนี้แล้ว
ถ้าไม่แข็งแรงพออยู่ไม่ได้จริง